คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องราวเมื่อคืนที่ผ่านมาหน่อยนะคะ
เป็นความทุกข์ร้อนของชาวจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
จู่เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแบบนี้ค่ะ
โอ้ยเห็นใจชาวบ้านมากเลย
คลิปนี้ภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสดร้อนกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะคุณผู้ชม
ตรงนี้ก็คือบ้านโค้งตาบางหมู่ที่สิบในตำบลท่าไม้รวกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
น้ำป่ามาเร็วและมาแรง ทะลักทะล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแบบนี้
หนีกันไม่ทันนะคะข้าวของเนี่ยก็ถูกน้ำท่วมพังเสียหายไปนะคะ
ชาวบ้านที่ถ่ายคลิปนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวบอกว่า
คือฝนเนี่ยตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่วันก่อนแล้วนะคะ
ต่อเนื่องตลอดทั้งวันคือตกหนักทั้งวันทั้งวันทั้งวันแบบนั้น
ก็เลยทำให้น้ำป่ามันไหลท่วมมาแล้วครั้งหนึ่งก่อนที่จะมาเป็นคลิปนี้
คราวนี้มาอีกแล้วนะคะทั้งเร็วแล้วก็แรงกว่าด้วยนะคะ
ก็เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นเหตุการณ์น้ำป่าหลากเข้าท่วมบ้านเรือนแรงแบบนี้
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเก็บของไม่ทันจริงนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าหลังจากที่เกิดเหตุน้ำป่าไหลไม่นานนะคะ
ทางเทศบาลก็มีการจัดทีมช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ
จัดทีมช่วยเหลือชาวบ้าน จากอำเภอท่ายางไปดูอีกหนึ่งอำเภอค่ะ
แก่งกระจานนี่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม โอ้ยนะคะ ครับ
กลางดึกเหมือนกันน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่ห้า
ตำบลวังจันทร์นะคะชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัคร

ช่วยกันลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ
นำผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยที่
คงติดค้างอยู่ในบ้านเอาออกมาก่อน
เอาออกมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ
ถาบอกว่าฉันเกิดมาบนโลกใบนี้หกสิบห้าปี
ไม่เคยพบไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้
มันแรงจริงมันรุนแรงจริงสำหรับป้า

ค่ะ
มันนำมาวืดวืดเลยอะว่าวิ่งไปเก็บของในบ้านหรอก

เคยท่วมไหม ไม่เคยท่วมเนี่ย ไม่เคยท่วมเลย ไม่เคยท่วม

กี่ปีแล้ว ผมเท่าอายุหกสิบหกสิบห้าปีเคยท่วมเคยท่วมแค่ในได้มันก็ยุบไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยมาก แล้วเห็น

ที่คุยกับป้าถานี่คือไม่มีไฟเพราะอะไรรู้

ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีการไปตัดกระแสไฟก่อน
ต้องใช้ไฟฉายส่องสว่างแทนนะคะ
มาก่อน คุณป้าออกมาก่อนนะคะ
แล้วให้กู้ภัยเข้าไปช่วยนำตัวออกมาแบบนี้

เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของชาวเพชรชบุรีฮะ